อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามเป็นประเด็นเรื่องของลูกเขย

แล้วก็มีเป็นคลิปที่ถ่ายโดยโทรศัพท์มือถือเป็นหลักฐานสำคัญ
ขณะที่ทะเลาะกันก่อนที่จะมีการยิงกันนะคะ

ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรคลองห้าจังหวัดปทุมธานี
เร่งประชุมนะคะเพื่อสืบสวนเกี่ยวกับคดีที่นายสำริดอินมา
อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเสียชีวิตค่ะ
เพราะว่าถูกนายโสพลชุ่มสายันซึ่งเป็นลูกเขย
ยิงปืนใส่ในบ้านพักที่อำเภอคลองหลวงนะคะ

แล้วก็มีคลิปเมื่อสักครู่นี้ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ
เป็นคลิปที่ทะเลาะกันแล้วก็จนถึงช่วงจังหวะที่ยิงกันนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุภรรยากับลูกสาวของนายโสพล

เรื่องที่ว่ามีคนขับรถชนสุนัขบาดเจ็บ

เขาเห็นว่าสุนัขถูกรถชนอยู่บนถนน

ก็เลยอุ้มสุนัขไปไว้ที่บ้าน
แต่ลูกเขยก็คือนายโสพลกลับมาเห็น
ก็นึกว่านายสำริทขับรถชนสุนัข

สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดลูกเขย

สองคนนี้เขาเคยทะเลาะกันเขาเคยมีปัญหากัน
เรื่องของมรดกที่ดินกันมาก่อนค่ะ
จากเหตุการณ์นี้พลตำรวจโทชันเทพเสสเวช

ตอนนี้ออกหมายจับนายโสพลเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าหลังก่อเหตุเนี่ยเขาหนีไปเอาอาวุธไปด้วย
ญาติก็เลยมีการประสานช่วยติดต่อให้เข้ามอบตัวนะคะ

หากว่ามีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบกันอีกครั้งนะคะ